ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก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

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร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
เวลาคนเจอพวกเราเนี่ยก็จะถามว่าเคยเจอผี
กันบ้างไหมจะเจอแบบจังเนี่ยก็ไม่เรียกว่าจังนะแค่แบบ
แวบใช่หรือไม่ใช่ไม่แน่ใจไม่มั่น
ใจ พี่หนุ่มอยากเป็นเพื่อนกับแขกรับเชิญของเราคนหนึ่ง ใครเป็นเพื่อน ถ้าสนิท ต้องตาย แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขา อืม อืม อุ้ย
ผี จนทุกคนตั้งฉายาเขาว่าหมีเพื่อนผี นี่ แน่นอนที่สุดนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ได้มีการนำเอาไปตีแผ่เป็นภาพยนตร์ด้วยนะฮะซึ่งมาจากเรื่องจริงของชีวิตเขาเนี่ยแหละครับ
แต่เรื่องราวของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องสองเรื่องมีถึงสามสี่เรื่องเลยนะครับ
เรื่องราวเป็นยังไงวันนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับเขานะครับ
คุณชัยรัฐขันทองครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับคุณหมี ครับ คุณหมีมีฉายาว่าหมีเพื่อนผี
ก็ใช่ไง มีเพื่อนเป็นผีเหรอฮะ ถูกไหมฮะ ทำไมถึงมีฉายานี้
อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์กับคนใกล้ตัวครับผม ครับผม
คนนั้นเสียชีวิตแล้วมาให้เห็นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยความที่ว่าเราก็คุ้นชินกับเรื่องพวกนี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ ทำอาชีพ อายุสามสิบสี่แล้วครับ
อาชีพนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัว
แล้วก็มีเขียนบทละครอยู่บ้างเบื้องหลังงานเบื้องหลังครับผม

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบทละครที่คุณจะแต่งขึ้นมาให้เราฟังนะ

เป็นเรื่องราวที่เกิดมาจากชีวิตจริง

ทางคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าทางบ้านก็เชื่อเรื่องนี้กันมาก

เห็นว่าคุณตาของคุณเนี่ยเลี้ยงรักยม

คือด้วยความที่ว่าในในสมัยที่เรายังเด็กมากเนี่ยครับผม
ก็จะคุ้นชินเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสารเจ้าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้
เราก็จะวิ่งเล่นตาม ประเภทนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้ว เวลาตกกลางคืนเนี่ยจะชอบปั่นจักรยานดูหนั อืมฮะ
แปลงครับพี่หนุ่มอืมแล้วเวลาเรากลับบ้านดึกเนี่ยนะครับคุณตาเนี่ยนะครับก็
ก็จะให้รักยมมาตาม โอ้โหประมาณปสามปห้าปสี่ประมาณเนี้ยครับ ฮะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ อะแล้วยังไง
คือระหว่างที่ดูอยู่เนี่ยครับกำลังเมามันเลยครับ
มีความรู้สึกว่ามีคนดึงเสื้ออยู่ทางด้านหลัง

สะกิดเราก็เหมือนหนังไทยครับ
สะกิดทำไมพอหันไปดูอ้าวไม่มีใครนี่หว่า

เราก็ยังไม่สนใจครับทีนี้เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
จนถึงขั้นกับบางทีเนี่ยดึงปุ๊บนี่ผมหงายท้องเลยครับ พอ

คุณตาก็บอกก็เนี่ยแหละก็เพราะว่ากลับบ้านดึก
ให้ให้ให้รักยมที่บ้านไปตาม ไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็นแต่มีความรู้ แต่คุณไม่เห็น
สึกตลอดว่าเวลาเรา เฮ้ยถูกดึงแล้วเนี่ยเราต้องรีบปั่นจักรยานกลับบ้านเลยเคยเคยเคยเห็นครับคือคุณตาผมเนี่ยเขาจะมีห้องพระส่วนตัวเขาจะห้าม แล้วเคยเห็นลักยมของคุณตาไหม เป็นยังไง

เราก็ไปแอบดูโต๊ะมูบูชาของแก
แต่ว่าเราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า

แล้วก็จะมีตุ๊กตาตัวเล็กนะครับ

แช่อยู่ในน้ำมันสีเหลืองผมมารู้ภายหลังว่านั่นคือน้ำมันจันทร์
ที่ไปดึงเองกลับบ้านทุกวันเนี่ยก็เนี่ยแหละเจ้าเนี่ยแหละ

จุดเริ่มต้นในการเห็นผีก็คือการไปเล่นซ่อนหาแต่
คุณพี่ลึกพี่ลั่นไปเล่นในเมนเผาศพ
ด้วยความที่ว่าผมคุ้นชินกับสถานที่อยู่แล้ว

จะเป็นสุสานเก่าเป็นป่าช้าเก่า

บางทีเนี่ยเตะบอลไปเตะอะไรไปเนี่ยนะครับ
ลอยข้ามปิวไปโดนเมนไปโดนโกรธ

จวนจวนตัวฮะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลย

เราก็วิ่งเข้าไปแอบในเมนเลยฮะเป็นเป็น
เป็นช่องที่เขาใส่ลงศพ

แล้วช่วงจังหวะที่ผมเข้าไปแอบคนแรก
ครับเพราะตอนนั้นเราโฟกัสอย่างเดียวครับว่าเราไม่
อยากให้ใครเห็นเรา นะครับ
เขาเดินเขาเขาวิ่งตามผมมา ใช่ครับ เขาวิ่งตามผมมาแล้วเขาบอกว่าแอบด้วยนะ คือเต๋อใช่ไหม อ่า
คือครั้งนั้นเป็นครั้งแรกครับ

เราสัมผัสกับเรื่องพวกนี้ชัดเจนมากเลย

คงจะเข้าไปแบบสบายแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ
เตาเนี่ยเล็กมากเรานั่งแบบคุดคู้กันเลย
ช่วงจังหวะที่ผม นั่งอยู่ด้านในเนี่ย
มีความรู้สึกมันมีคนมานั่งกับเราด้วยครับพี่มดดำ

มันมีความรู้สึกว่ามันมีเข่าของคนนะครับพี่หนุ่ม

หัวเข่านะหัวเข่าเนี่ยเบียดเบียดเรา
ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเขาเต๋อหรือเปล่า
แต่ว่าหันไปดูไอ้ตรงที่ว่างนะครับ

ตอนนั้นแบบ คิดทำอะไรไม่ถูกครับ
ช่วงที่จังหวะอยู่ในเตานะครับ
เต๋อเพื่อนผมเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า

แต่พอระยะเวลามันไปสักพักเนี่ย
ทำไมทำไมไม่มีใครเห็นเราเลยวะ
แต่ตอนนั้นผมคิดว่าที่ซ่อนเราดี

ออกมาจากเตาปุ๊บก็ไปนอนที่บ้านคุณตาคุณยายผมนะครับ

เฮ้ยเพื่อนเรามันไม่ใช่เพื่อนเรานะวันนั้นแล้วนะ

ตอนที่เดินเข้าโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนในยุคก่อนก็จะมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้อย่างนี้ครับ
เต๋อนี่เขาก็เดินแบบเหมือนคนเมอครับ
เดินมองแล้วเอามือละละไปกับไอ้

สังกษีเป็นพืชผักที่โรงเรียนแปลงเกษตรเขาปลูกอะครับ
มือไปคว้าอะไรเนี่ยเขาหยิบเข้าปากเลยครับ
คว้าแตงกวาหยิบเข้าปากเลย
คว้าพริกมาได้ก็หยิบเข้าปากเลย
มะเขือพวงเนี่ย หยิบเข้าปากเลย

ตอนนั้นเรา เฮ้ยขาดสารอะไรหรือเปล่าวะทำไมแบบเคี้ยวแบบขนาดนี้
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเขามาได้สักพักนึง
เรารู้ว่าสายตาหรือแววตาเขาเนี่ยมันไม่ใช่เขา
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า
นี่มันไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไปแล้ว
ก็คือว่าในทุกในทุกวันนะครับ
ด้วยความที่ว่าผมเรียนเป็นโรงเรียนวัด
พอมื้อกลางวันปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้าวถาดมาเสิร์ฟ

ในทุกวันที่เขามากินข้าวหลุมเนี่ย
วันไหนเขาเจอเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ
ไข่ต้มโดยเฉพาะไข่ต้มเลยนะครับ
เขาจะไปขอถุงพลาสติกมาจากป้าร้านขายอาหาร
เพื่อที่จะมาเก็บเนื้อเก็บหมูเก็บไก่
แล้วก็มัดปากถุงแล้วก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าตัวเอง

เราเราคิดว่ามันทำไมมันไม่กิน

นี่คือครั้งแรกเลยที่เฮ้ยมันมันไม่ใช่จริงคือ
เขาวิ่งไปทางสนามฟุตบอลซึ่งติดอยู่กับเมนนะฮะ

ถูกต้องครับเขาวิ่งไปแล้วไปทางหลังเมน

ก็จะมีคล้ายเป็นโกรธเป็น ช่องวัง

เขาคว้าถุงนั้นมาที่เขาไม่เคยกินเลยครับ
แล้วโยนไปที่หลุมแล้วเขาร้องไห้ครับ

เขาก็จะแบบร้องไห้ซ้ำเสร็จปุ๊บ

แบบกูไม่เอา

แทนที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์

เราก็เฝ้าดูพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป
จนกระทั่งแม่ของไอ้เจ้าเต๋อเนี่ยนะครับมาหาผมที่บ้าน
เขาบอกว่าเต๋อเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกแปลกมากเลย

เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเยอะนะครับ

เขาเขาเริ่มกลัวลูกตัวเองครับ

งัดให้เป็นเส้นตรง แล้วผูกกับคอแมวแล้วแขวนเป็นแบบตากผ้า
รัดคอแมวแล้วแขวนราวตากผ้าอย่างเงี้ยนะ กี่ ตัวใช่ครับแล้วไม่ ได้แบบ
เป็นสิบครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคอกแมวคอกคอกหนึ่งเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะหลายตัว
แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะครับเราเราไม่ทราบว่า

ใช่ครับเราเราไม่ทราบว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันคืออะไร
จนกระทั่งมีอยู่คืนนึงครับคือเป็นคืนก่อนที่เขา
จะถึงขั้นกับแบบสุดแล้วครับ เออ
คือคุณตาผมเนี่ยเขาเป็นคนที่รักลูกรักหลาน
ในยุคนั้นก็จะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่อง Home Alone นะฮะ เออเออ

ผมอยากได้มากคุณตาผมสร้างบ้านต้นไม้ให้

เจ้าเต๋อบางวันก็จะมานอนด้วยแต่คืนนั้นเนี่ยนะครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนปีนขึ้นมา

กำลังเกาะอยู่ราวบันไดเหมือนจะแอบเข้ามา
ตอนนั้นคือเรามองด้วยสายตาเขาอะครับพี่หนุ่ม
ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าแววตาเขาสลับ

เขาบอกว่าเฮ้ยขอนอนด้วยคนดิ

ผมก็ถามว่ากลัวอะไรเนี่ย
บอกกูกลัวแต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร
ผมก็เลยเออมานอนแล้วกันคือช็อตสุดท้ายคือยังไงเขาก็เพื่อนเราใช่ไหมครับ
ระหว่างที่หลับอยู่เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมีคนหายใจ แรงมาก
แบบ เสียงที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
แบบหายใจแบบปล่อยอะครับไม่ได้แบบเหมือนเหนื่อยหรืออะไรครับ
ใช่ครับผมก็ลืมตามาเอ๊ะว่าใคร

นะครับ ผมวิ่งออกจากบ้านต้นไม้แล้วผมลืมไปว่าผมอยู่ที่สูงครับ
วิ่งกลางอากาศเลยฮะคือ ร่วง ลงใช่ครับร่วงมาเลยครับ โดดตกมาเลยเป็นไรไหม

หลุดออกมาเลยฮะแล้วคุณตาผมอะเขาเป็นคนมีวิชาอยู่แล้วครับ

เขาก็ถามว่าเล่นอะไรกันอีกหรือเปล่าเนี่ย
แต่พอเขาเห็นผมตกลงมาเนี่ย

เขาพูดกับคนที่อยู่บนบ้าน
ว่า ออกไปเถอะตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเองนะ

เต๋อเนี่ยเขาปีนลงบันไดออกมาแล้วเดินกลับบ้านเฉยเลยครับ

ใช่ครับผมก็เขาเป็นอะไรของเขาวะแบบ
ตอนนั้นเรามีความแบบสับสนอลละมานมาก

คือผมมารู้ภายหลังว่าคุณตาที่เขาไม่สามารถที่จะยุ่งได้เนี่ย
มันมันเป็นเรื่องของวิบากกรรม
เรื่องของ เวรกรรมทำกันมาครับ เวรกรรม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยนะครับ
รุ่งเช้า แม่ของเจ้าเต๋อเนี่ยเขามาตามคุณตา
เพราะคุณตาผมเคยบวชเรียนอยู่ในแถวหมู่บ้านแถวนั้น

เพื่อนผมนอนอยู่ในห้อง
ตัวสั่นครับ แล้วมือของเขาอะ

กรรมไอ้เจ้าที่เขาเอามาจากเมนเนี่ย

คือคุณตามีคุณตาผมมีคุณแม่ของเจ้าเต๋อ
แล้วก็มีคุณน้า
เขาแงะออกมาดูปรากฏว่ามันเป็นฟันปลอม
มันเป็นฟันปลอมที่ คนในยุคก่อนเนี่ยเขาจะอัดฟันปลอมด้วยลูกตะกัวครับ
เป็นเป็นแบบตะกัวแล้วคงจะเผาไม่หมด

เป็นสีเงินเงินดำ ออกเงินเงินดำใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเห็นว่าเป็นเป็น ฟันปลอมเป็นฟันปลอมแล้วเนี่ย
คุณตาผมก็คงจะ รู้แล้ว ช่วยเม็ดไอไม่ได้แล้ว
ก็เลยสิ่งที่จะช่วยได้คือคงจะต้องไปตามหลวงพ่อที่ที่วัดเนี่ยครับ
ปรากฏว่ากำลังที่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามหลวงพ่อกัน
ตอนนั้นผมวิ่งออกมาจากห้องแล้วคือตั้งสติก่อน
พอคุณตาผมบอกเดี๋ยวไปตามหลวงพ่อ
ไอ้เจ้าเต๋อเนี่ยพูดพูดขึ้นมาเลยพูดสวนขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องไปตามมันหรอกเดี๋ยวกูก็กินมัน
บอกไม่ต้องไปตามมาหรอกแต่กูกินมาหมดแล้ว
แต่เป็นเสียงเขานะฮะเป็นเสียงเขาเลยนะครับ
แต่ว่ารักษณะการพูดแววตามันมันไม่ใช่ครับ
ตอนที่เขาพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณตาผมก็พยายามที่จะสวดอะไรของเขาไปเรื่อยแล้วก็เดินออกมา
จังหวะที่กำลังจะปิดประตูครับมันจะเป็นช่องแบบประมาณนี้ได้ครับไม่ถึงไม่ถึงคืบ อืม
ผมมันเป็นภาพสุดท้ายครับคือผมเห็นเพื่อนผมเนี่ย เขานอนคดคู้อยู่อย่างเงี้ย
บ้าคุณเห็นเหรอ ผมสาบานให้ให้ตายเลยฮะ
ใช่ครับตอนนั้นผมขาสั่นอ่อนเปลี้ยเสียขาไปโดยปริยายเลยครับ
คือขออภัยนะครับคือฉี่แตกตรงนั้นเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยหลวงพ่อท่านก็มา
ท่านผมจำได้เลยท่านเคาะประตูอยู่สามครั้ง
ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วท่านก็พูดเลยครับบอกว่า
ไม่ทันแล้วละโยมเขาไปแล้ว
แต่ตอนนั้นเขายังไม่หมดลมหายใจ
คงจะคงจะค่อยโรยลินไปเรื่อย

ลักษณะการเสียของเขาก็คือนอนคุดคู้แล้วก็ไปเลยอย่างนั้นครับ
ฟันอันนั้นหลังจากเขาตายเอาไปทำอะไรอะ?
ก็หลังจากงานศพเขาเพราะว่าผมทางทางญาติญาตินะครับ

ก็เอา ฟันปลอมอันนี้ไปทำผ้าบังสกุลนะครับ

สิ่งที่เราอยากจะรู้มากคือว่าฟันปลอมซี่นั้นน่ะ

เป็นของสับปะเลอที่วัดที่เขาเล่นวิชาอาคมครับ
คือกระท่อมของเขาเนี่ยจะอยู่ทางหลังวัด แล้ว
แล้วอันนี้คือหลังจากหลังจากนั้นคุณตาผมก็เล่าให้ฟังว่า
อาจจะผิดครูของเข้าตัว อยู่ดีๆเขาก็นอนไหลตายไป

ใช่ครับนอนไหลตายแล้วก็นำศพมาเผา

ใช่ครับเพราะก่อนที่ผมจะเข้าไปแอบเนี่ยแค่สองวันเท่านั้นนะครับ เพิ่งจะ

เพราะฉะนั้นฟันนี้คือเป็นของสับปะเลอที่เล่นของนั่นแหละ ใช่
แล้วเต๋อได้มาหาไหมหลังจากที่เขาตาย

อยู่ดีเรามีความรู้สึกคิดถึงเพื่อน
ผมก็เดินโดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับโดน

แล้วก็เดินไปทางเมนเนี่ยแหละครับ
คืออยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมึงมาเอาเพื่อนกูไปวะ

คือตอนนั้นเราคิดว่าเราคลองผ้าเหลืองนะครับ

เขาเดินโดยที่มีคนแก่คนหนึ่งจูงมือแล้วก็เดินหายเข้าไปในเมน เดินหายเข้าไปในเมนแล้วเต๋อเนี่ยเขาหันมาแล้วยิ้มให้ผมด้วยนะครับ หายไปในเมนเลยเหรอ

คนแก่คนนั้นถ้าทุกคุณจำได้เนี่ย
เป็นคนเดียวคนที่ค่อมเต๋ออยู่บนบ้านต้นไม้ น่าจะบุ

เพราะว่าบุคลิกทั้งทั้งลักษณะท่าทางเนี่ย

หลังค่อมเนื้อตัวผอม

เพราะว่าทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าในในบริเวณนั้นอยู่
อย่างชาวบ้านแม่หรืออะไรก็แล้ว
แต่เขามองว่าเป็นเรื่องของการที่ถูกผีกิน

หมอเขาก็วินิจฉัยมาซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็ก

เรามา รู้ตอนโตแล้วที่ว่า เขาเล่าให้ฟังก็คือ อ่า ว่า
เขาบอกว่าเป็นอาการหัวใจวายเฉียบพลันในวัยเด็ก

ใช่ครับเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์มันอ้างอิงกับศัยศาสตร์ไม่ได้
แต่ว่าเราเจอมาแบบนี้เราเชื่อแบบนี้เพราะเราเห็นแบบนี้
สรุปไอ้เมนที่คุณไปเล่นซ่อนหากันน่ะนะ

กลับกลายเป็นที่เผาศพเต๋อจริง

นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุสิบเอ็ดปี

อายุสิบหกกำลังวัยรุ่นเลย
เพื่อนสนิทของคุณอยู่ดีก็หายตัวไป
มารู้อีกทีตอนหลังว่า

เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้านได้ไหม

ลืมตาขึ้นมาเห็นเพื่อนผมคนนี้แหละฮะ

ครับผมยืนอยู่ปลายเตียงแล้ว ยืน

แต่ความรู้สึกก็คือเขาไม่ได้นอนกอดเราด้วยมือเดียวนะครับ
เขานอนกอดเราด้วยสองมือโอบอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย สุดท้ายก็ไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับแล้วท่านก็ทิ้งไม้กวาดเลย ท่านก็เอาเอามือเนี่ยนะครับป้องมองฟ้าเหมือนมองหาใครสักคนนะครับ